อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนภัยกันทุกปีทุกช่วงเทศกาลนะครับ
ก็คือเรื่องของการปล่อยโคมลอยนะครับ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ฉะเชิงเซาเกือบเสียชีวิต คาบ้าน
เพราะว่ามีคนปล่อยโคมลอยตกมาภายในบ้านนะครับ
เพราะดีที่เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาดับไฟได้ทัน
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่เป็นเศษซากข้าวของเครื่องใช้ซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยของการถูกไฟไหม้ภายในบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากของใช้พวกนี้แล้วตัวบ้านก็ยังพบร่องรอยการถูกไฟเผา ซึ่งต้นเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้มาจากโคมลอยที่มีคนปล่อยในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา นางบุญยงคำสิริอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของบ้
เปิดเผยว่าในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ขณะที่ตนเองและสามีนอนหลับอยู่ภายในบ้าน

เพราะได้ยินเสียงดังคล้ายกับคนจุดพลุ

ก็พบว่าไฟกำลังลุกไหม้บ้านของตนเอง
ดังตุ้มตุ้มแล้วก็ลืมตาดูนึกว่าแสงแสงพลุมันดัง ไหนได้ไม่ใช่หรอกมันมันมัน มันไหม้ในนี้เลยไหม้แต่ช่วงช่องเนี้ยแหละ ก็ถึงบอกบอกตาเขาบอกว่าพ่อไฟไหม้ก็ไม่เชื่อให้นึกว่าเรียกไปดูพลุบอกไม่ใช่ ไฟไหม้ตะโกนดังๆเลยไฟไหม้แกยังลงมา ลงมาแล้วแกก็ดับดับไปช่วยกันดับสองคนนะคะ

ก็ต้องมาเจ็บซ้ำสองเพราะไฟไหม้ครั้งนี้อีก
เพราะวันเกิดเหตุต้องวิ่งขึ้นลงบ้านทั้งสองชั้น
เพื่อดับไฟจนทำให้บาดเจ็บที่แขนและขา

กองอยู่กับสิ่งของที่ถูกไฟไหม้

ให้กับเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็คือโคมลอย

แต่กลับเอาทุกข์มาลงให้บ้านของคนอื่นเช่นนี้

ถึงก็จ้วงสาดจ้วงสาดจ้วงสาดจ้วงสาด
จนสงบไปสงบ
หันไปดูอ้าวไฟลุกข้างบนอีกวิ่งขึ้นข้างบนอีก
ล่างอีกสองรอบ มองข้างบนข้างบน

ผมคิดว่าเป็นผู้ในใจนะคิดคิดเลยเป็นผู้แง่เลย

ในช่วงเช้าผมดับเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงเช้าก็มาดูอีกทีหนึ่ง
เห็นมีโคมไฟวงกลมประมาณแค่นี้
มันไม่ใช่ลวด มันเป็นไม้แบบเขาเคลือบไม้ เป็นโครงอยู่
แล้วมีแล้วมีลวดตรงกลางนี้ ขวางมีลวดนั้นลวด

ด้านนายนัฐกิจสุขสวัสดิ์ผู้นำเรื่องดังกล่าวมาโพสต์
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในโลกออนไลน์ระบุ
อยากให้มีการยกเลิกกิจกรรมในลักษณะนี้ไป
หรือหากยกเลิกไม่ได้ก็ควรมีกฎหมายควบคุม
ให้เกิดผลกระทบต่อผู้อื่นเช่นนี้
ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดเรื่องซ้ำรอยเช่นนี้

ก็คือประเพณีปล่อยโคมนะครับ
ก็ เหมือนที่เขาบอกครับไปปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
แต่ทุกโศกนั้นดันมาลงกับที่ครอบครัวผม
อย่างนี้ก็มันไม่ควรที่จะยก
มันควรที่จะยกเลิกไปได้แล้วประมาณนี้
ควรทำกฎหมายบ้าง
ถ้าสนามบินบินอยู่โคมาบินมันก็นั่นแหละครับเกิดอันตราย
แล้วแถมกับพวกขยะเศษจากโคมลอย

ไปล่วงตามป่าก็เกิดไฟป่า
ล่วงตามบ้านก็อย่างเป็นบ้านบ้านผมแบบนี้
อยากให้เลิกดีกว่าครับ
ขณะที่บรรดาลูกของเหยื่อโคมลอยในครั้งนี้
ระบุว่าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไม่ได้มีประเพณีวัฒนธรรมการปล่อยโคมลอยเช่นนี้
โดยส่วนตัวเชื่อว่าคงมีคนซื้อมาปล่อยกันเอง
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น
ทั้งนี้ภายหลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้เข้าไปเก็บหลักฐาน

แต่ก็ไม่ทราบว่าจะสามารถติดตามหาต้นต่อของโคม
หรือจับมือปล่อยโคมได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน